ผู้ชมไปดูห่านนี่ห่านจิก

โม โมกูซื้อของอยู่

เท่าไหร่ครับ

โอ้โหกางปีกมาแบบนี้
แล้วก็ส่งเสียงร้องแล้วเข้าไปจิกเลยนะ

ปกติเวลาสัตว์ที่เราเลี้ยงมันก็จะเหมือนกับว่า
มันก็จะรู้สึกว่าคนแปลกหน้าคือศัตรูใช่ไหม
แต่คลิปนี้ทำไมอะ
ไม่รู้ว่าเจ้ามุที่เป็นห่านเนี่ยนะคะ

คนแปลกหน้าคือมิตรคนในบ้านคือศัตรูหรือเปล่า
นี่แทนที่จะจิกพนักงานร้านสะดวกซื้อ

มาจิกเจ้าของเฉยเลย นี่หัดไว้หน้ากันบ้างนะมูนะ ใช่ แล้วเนี่ย เจ้าของอะขาดีดอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะ แล้วก็ตัดพ้อแหละ ระบุใครเป็นเจ้าของบ้านกันแน่นะนี่ดูสิดูสิ นี่ขนาดเคลียร์เคลียร์กัน ครับนี่ ต้องมาเคลียร์กัน
นะยังเคลียร์กันไม่จบเลยเพราะมุกมุกก็แบบจะใส่อยู่ตลอดเวลาแล้วมีแผลนะตอนนี้เขาจิกอยู่ตรงหัวไหล่อะคุณผู้ชม
เดี๋ยวให้ดูภาพแผลเขาหน่อยมันเป็นแบบเป็นรอยแบบแดงเลยอะ เออ เนี่ยค่ะเออเห็นภาพแบบนี้เขาบอกว่า